ต้องบอกว่ามีดีกรีเป็นจุฬาคิวบอยค่ะ

ขึ้นแท่นพระเอกแบบโอ้แถวหน้าเลย

นี่อินสาริน ใช่ ตายแล้วร้อนกว่าเดิมเลยเหรอคะเนี่ย

ก็ต้องมีละครเรื่องใหม่คุณหมีปฏิหารละครเรื่องนี้ฮอตมากนะ

เขาขึ้นชื่อลือชาเรื่องความน่ารักนะคะตั้งแต่
สมัยเป็นนิสิตคณะถาปัจจุรานานาชาติ

แล้วก็มาเป็นพระเอกเต็มตัวกับซีรีส์เรื่องลูกผู้ชายตอนภูผาค่ะ

วกกับเสน่ห์ความหล่อของอินสาลินนะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ย
ตกหลุมรักกันทั้งประเทศค่ะ

มาที่คณะสัตวแพทยศาสตร์
เหน่งคุณผู้ชมหมอเหน่งที่เคยเป็นข่าวกับแม่แอฟไง คุณหมอเสียดายจังเลยป่วยไปหาหมอไม่ได้ เขารักษาสัตว์ใช่ไหม โอ้ ใช่
ต้องบอกว่าหมอเน่งเนี่ยค่ะก็คือแบบหล่อมากนะคะ
งานบอลประเพณีครั้งที่หกสิบเก้าค่ะ

จิ้นกันหวานกันมากนะคะก่อนที่จะมาเฉลยตอนหลังว่าเป็นพี่น้องกันค่ะ
ล่าสุดนะคะหมอหนิงจะเล่นละครกับใครรู้ไหมคะ

รักสุดท้ายยายจำเวียงค่ะเรียกว่าขึ้นแท่นแถวหน้าแน่นอนจ้า

จากคณะนิเทศศาสตร์จุฬานะคะพกพาซิกแพคกับกล้ามแน่น
มันทำให้สาวในใจละลายเป็นแถวเลย
แล้วบอกว่าตัวจริงน้องจอร์ดนะเขาดูขี้อายนะคุณผู้ชม
แต่เวลาพรีเซนต์งานถ่ายแบบคือรับตำแหน่งสุดยอดขวัญใจชาวเน็ตไปเลยจ้ะ
สาวแท้สาวเทียมสมเป็นเซ็กโชคไอคอน
ล่าสุดน้องจอร์ดเวอาเขาก็เพิ่งมีผลงานซีรีส์สุดแซ่บนะ
ปิดท้ายกับพระเอกตีหล่อมาแรงสุดอย่างหนุ่มอัพภูมิพัฒน์ค่ะ
จากคณะนิเทศศาสตร์อินเตอร์เหมือนกันสมัยเรียนเป็นลีดนะ

แล้วก็เป็นจุฬาคทากรรุ่นที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ด้วย

ก่อนจะบินต่อไปเรียนโทอังกฤษค่ะ

ล่าสุดน้องอัพเองก็ได้รับเลือกนะคะ
ค่าตัวของน้องบอกเลยว่าสุดปังมาก
แล้วก็ขยับไปเปิดบริษัททำงานเบื้องหลัง

เพอร์เฟคอะ
ตอนนี้ก็ทำ ทุกอย่างเลยครับ
ทำทุกอย่างทำในบริษัทด้วยทำเบื้องหน้าด้วย
เราก็อยากจะสร้างสรรค์ผลงาน
ที่ไม่ใช่แค่เป็นตัวเราที่อยู่เบื้องหน้า

อืมนะคะเรียกว่าปังทั้งหมดเลยนะคะ

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยดูแล้วมวลท้องมากเลยเนาะแต่ถ้า